รัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
น้องกายครับ วันนี้มีแจกรางวัลพิเศษนะฮะ
มอบเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ให้กับนักมวยในคู่ที่สี่ครับผม
ซึ่งเป็นคู่มวยสุดแซ่บประจำสัปดาห์นี้
ได้แก่ลูกกรมหลวงศิริลักษณ์มวยไทย
และเพชรยโสดาบรันสารคาม

เอาละครับเรามาเริ่มต้นในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้นะครับเป็นนักชกจากอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก

ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบเจ็ด ไฟต์ Fighting out of the blue.
Record forty wins, seventeen losses and two draw. Please welcome ตอร์ปิโด ศิษย์ผู้พันชาติ.

คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ค่ายโรงเรียนกีฬาพิศนุโลก
คนนี้นะครับชกมาแล้วห้าสิบเอ็ดไฟล์

เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ Fighting of the red corner, he

แต่เมื่อครู่นี้ครับมีการแจกรางวัลครับ และคู่มวยสุดแซ่บครับ นั่นก็คือเพชรยโสดาบรันสารคามกับลูกกรมหลวงศิริรักษ์ม
ไทยครับ โอ้คว้าเงินรางวัลไปแบ่งกันอีกคนละ ห้าพัน บาทครับ เอาละครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการครับเดินชนเล็กโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับจะเจอกับตอร์ปิโดสิทธิผู้พันชาติ
สำหรับทางด้านตอร์ปิโดสิทธิผู้พันชาติครับนายธีรวัตรหานคำพาครับ
อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกวัย ยี่สิบสอง ปี ส่วนทางด้านมุมแดงครับเดินชนเล็กโรงเรียนกีฬา
พิษณุโลกครับนายจารุวัฒน์ ขุนเพชรครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวัย
ปีเนี่ยบ้านเดียวกันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร คู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ ทางด้านนักชกใน
มุมน้ำเงินนี่เคยแพ้มา จากภูทรครับวันนี้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันผ่านหน้าจอไทยรัฐครับ และย้ำกันอีกครั้งครับ
หก ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็วันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายนนี้ครับ ปรับ
รัฐทีวีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ข่าวใส่ไข่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถามตรงๆกับจอมขวัญเวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐนิวโชว์เวลา ยี่สิบนาฬิกาและชูวิทย์ตีแสกหน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ
นาทีครับ นี่คือการปรับผังใหม่ของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าพลาดชม
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครับ
นะเวทีมวยมนตรีสตูดิโอ
ซอยโพแก้วลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ

ต้องบอกว่า ห้า คู่ที่ผ่านมารับเงินรางวัลทุกคู่ครับ

มุมน้ำเงินเคยแพ้คะแนนมาครับ

โอ้โห ขยับหลวมเข้ามาเจอแข้งขวาของ เดินชนเล็กเลยครับ
ตอร์ปิโดพยายามจะขยับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาแต่ยังวืดครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับจังหวัดพิศนุโลก
ตบด้วยฮุกซ้ายไม่ถึงครับ
ชื่อเดินชนเล็กครับจะถอยหลังได้อย่างไรครับ

ตอร์ปิโดมีลูกถีบนำแล้วตบด้วยฮุกซ้าย
วางแค่ขวาเจอแค่ขวาสวนเลยครับ
แล้วดูครับไม่มีใครถอยครับ
ชนเล็กแม่เดินมาเจอแข้งซ้าย

หมัดหนึ่งสองครับว่าแล้วนี่ครับสวนแข้งซ้ายกันครับ

จะเข้าในครับกำปั้นหนึ่งสองของทางด้านตอร์ปิโด

โอ้เสียบในได้เจ็บจริงครับเดินชนเล็ก
วางแข้งซ้ายแล้วเสียบเข่าซ้ายของเดินชนเล็ก
เอาละครับนี่ครับตอร์ปิโดเล่นงานบริเวณลำตัว
แต่เจอถีบแม่ โอ้มอนยันหลักเลยครับลูกนี้
ซ้ายหน้าครับเจอแข้งขวาอ้าวครับทีต่อที
วางด้วยแข้งซ้ายอีกทีครับแล้วถีบ
เดชเล็กหัวซ้ายไม่ถึงครับ

วางซ้ายหน้าของตอร์ปิโดเดินชนเล็กต่อยหมัดหนึ่งสอง

ตอร์ปิโดต้องถอยล่นเลยครับเจอหมัดชุดนี้เข้าไป
เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับบ้างครับเดินชนเล็ก

ซ้ายหน้าดักเอาไว้อีกแล้วครับทางด้านตอร์ปิโด
ซ้ายนะโอ้โห หมัดหนึ่งสองของทางด้านเดินชนเล็ก
เล่นงานเอาตอร์ปิโดละล้าละลังเลยครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับ
ตอร์ปิโดขยับวางซ้ายหน้าเจอหมัดขวา
ขวาไม่ถึงครับตอบิโด
กรรมการเบรกเกมครับหันมาเตือนทางด้านตอร์ปิโดครับ
ขยับลุยทันทีครับซ้ายหน้าอีกที ทีต่อทีเกี่ยวแล้วคืน
โอ้โหด้วยแข้งขวาครับตอร์ปิโด
วางด้วยซ้าย เดินชนเล็กแทง
แล้วครับวงในมาดูครับว่าใครแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากัน
ตอร์ปิโดขยับวางซ้ายอย่างวืดครับเดินชนเล็กลงโทษด้วยแข้งซ้ายหน้า
ตอร์ปิโดเล่นงานบริเวณลำตัวหมดยกที่หนึ่งครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับคู่สุดท้ายของรายการครับเดินชนเล็ก
ยกนี้เป็นตอบิโดขยับเดินเลยครับ
ไม่สนแล้วครับตอร์ปิโดพยายามจะเบียดเข้ามา
กัน อืมพยายาม

ครับลูกขวางหน้าของตอบิโดทำงานได้ดี
แล้วเสียบซ้ายเสียบขวา

ยันครับยกนี้ทางด้านตอบิโด

โต้ด้วยแข้งขวาเดินชนเล็กเบียดเข้ามาเสียบขวา

จังหวะขวางและเสียบซ้ายของตอร์ปิโด

ตกครับจังหวะขวางหน้าของตอร์ปิโดซ้ายหน้าซ้ายหน้าอีกดอก โอ้โหเดินชนเล็กเปียกเข้ามา
ตบด้วยฮุกซ้ายและทิ้งด้วยหมัดขวา โลนยนเล็กสวนด้วยหมัดหนึ่งสองตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเจิมเติมด้วยแข้งซ้าย อืมดูครับขวางหน้า แม่แต่ตีไม่ได้ครับ แต่งตัวนานไปหน่อยครับตอร์ปิโด โลนยนเล็กดับเครื่อง
ชนแล้วครับ ขยับมาพยายามจะเน้นที่ฮุกซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยเข่าขวา ตบด้วยฮุกซ้าย ปักด้วยศอก โอ้โหดูครับคืนทันทีครับ
เล็ก แม่หูซ้ายไม่ถึงจิ้มลำตัว ตอร์ปิโดทิ้งด้วยขวา ล็อกในขวางหน้า โอ้ โอ้สนุกจริงๆครับ ขยับเข้า
พยายามจะฮุกซ้ายต่างฝ่ายต่างฮุกซ้าย มาแล้วครับแข้งซ้ายหน้าของตอร์ปิโดเจอ
ซ้ายหน้าของเดินชนเล็ก วางด้วยขวาสลับแทงแทงขวาอีกที กรรมการแยกออกมา เดินชนเล็กขยับมาเจอซ้ายหน้าคืนด้วยแข้งขวา
หมดยกที่สองครับ รัฐมวยไทยไฟเตอร์ พาท่านผู้ชมกลับมายังเวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ สามนาทีสุดท้ายของคู่มวยคู่สุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ กำลังคู่ขี้สูสีเลยครับ โอ้โหแต่
แต่ความเดือดนั้นต้องบอกว่า สนุกจริงๆครับ
คู่นี้ มาครับ เดินลุยเข้าใส่ทันทีครับตอร์ปิโดเดินชนเล็กแทงคืนวงใน
ขวางหน้าเสียบด้วยเข่าซ้าย แล้วตีด้วยขวา โอ้สมศักดิ์ศรีที่เคยค้างคาใจกันมาจากเวทีมวยภูธรแล้วครับดูครับขยับมาวางซ้ายหน้า
ตอร์ปิโด ดึงแล้วคืนครับ ตอร์ปิโดหัวด้วยขวาตามด้วยหมัด ขยับ
ลำตัว เดินชนเล็กโอ้ช้าไม่ได้ครับพยายามจะสับล่างเจอตอร์ปิโดเสียบในขวางหน้าตี โอ้โหและเดินชนเล็กคืน ดูครับลูกขวางหน้าแม่จังหวะสุดท้ายแลกกันครับ อาวุธต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีจึงทันกัน
จะเติมด้วยแข้งขวา ตอร์ปิโดเบียดเข้ามา โอ้แทงแล้วคาไว้ครับ
ตอร์ปิโดยังคงเบียดวางซ้ายวืดซ้ายยังวืดครับ นี่ครับวงในขวางหน้าแล้วตีอีกแล้วครับแต่ตอร์ปิโดก็ไม่

ดูครับขวางหน้าและแทงสวยงามจริงๆครับ
โดยังคงเบียดเข้ามาพยายามโอ้พยายามจะปักศอกซ้ายเดินชนเล็กอ้าวเจอวงในจังหวะขวางแล้วเสียบแล้วเด้งด้วยเข่าขวาครับ โอ้ยกขึ้นมากัน

ได้ครับ แล้วดูครับเปิดฉากเดินเบียดอีกแล้วครับซ้ายหน้าขวาตามเกี่ยวได้
คืนด้วยแข้งขวาเกี่ยวคืนโอ้ดูครับที่ต่อที่ พยายามจะปักศอกสู้เหมือน
กันครับแม่เดินชนเล็กเสียบซ้ายเสียบขวาแล้วตั้งกำแพงซ้ายไว้เลยครับ กรรมการแยกออกมา ตอร์ปิโดหัวด้วยแข้งซ้าย

ไม่ถึงครับเจอแข้งขวาสวนเข้ามาเกี่ยวแล้วคืน โอ้แล้วเสียบในอีกทีครับ

กับคู่ปิดท้ายของรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ครับ
โอ้คาใจมาจากภูทรครับ

ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีจริง ๆ ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงครับ
คู่ขี้สูสีต้องบอกแบบนี้ครับ

ถึงเวลาแล้วครับเราไปลุ้นดีกว่าครับว่าใครจะได้รับการชูมือ
คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์
คนละหนึ่งหมื่นบาท

เราจะไปรับการชูมือ

เสมอครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมครับเสมอกันไปนะครับคู่นี้นะครับ
เอาละครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์